อย่างต่อเนื่องเลยนะคะคุณผู้ชมคะมีคนส่งเรื่องเข้ามาเยอะมาก
แล้วก็ตอนนี้ค่ะทีมข่าวของเราได้รับความร่วมมือจากทางกระทรวงแรงงานด้วยนะคะ
อันนี้คือช่องทางในการส่งข้อมูลมาเพื่อขอความช่วยเหลือคือทีมข่าวจะช่วยประสานให้
แต่ว่าตอนนี้คือดียิ่งขึ้นแล้วทีมงานของเราจะทำงานสะดวกขึ้นแล้ว
เพราะว่ากระทรวงแรงงานบอกว่าถ้าหากว่ารายไหนติดต่อขอความช่วยเหลือ
แล้วเป็นผู้ประกันตน ให้ติดต่อตรงไปเลยกระทรวงแรงงาน
กระทรวงแรงงานบอกว่าจะดำเนินการให้แบบกรณีต่อกรณีแบบวันต่อวันแบบนี้เลยนะคะ
ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานรับปากกับเรานะคะ
ท่านสุชาติชมกลิ่นนะคะก็ตอบรับทีมงานของเราบอกว่าเดี๋ยวช่วยกัน
เราจะช่วยกันช่วยเหลือพี่น้องประชาชนที่เดือดร้อนตอนนี้นะคะ
ทุกคนที่เป็นผู้ประกันตนส่งเรื่องมาที่เพจของไทยรัฐนิวส์โชว์
จะถูกส่งไปที่กระทรวงแล้วดำเนินการตามที่ผู้ประกันตนร้องเรียนมานะคะ
จะเร่งเคลียร์แบบกรณีต่อกรณีแบบวันต่อวันแบบนี้เลยค่ะ
ฟังเสียงรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานเลยค่ะ จากพี่น้องสื่อมวลชนทั่วไปอย่างเช่นที่กับไทยรัฐอย่างเงี้ยครับ
หรือเป็นผลบวกหรือมีอาการ ก็เราก็รับจากสื่อมวลชนที่ประสานมาทางกระทรวงแรงงาน ก็ต้องขอขอบคุณสื่อมวลชนทุกช่องนะครับ ซึ่งเราไม่สามารถที่จะไปเจาะหาเจอได้ บางครั้งเราก็ได้จากสื่อนะครับ ว่ามีพี่น้องผู้ประกันตนรายนี้รายนี้เนี่ยไปตรวจ
จากแลบเอกชนแล้วมีอาการป่วย แต่ยังหาที่รักษาไม่ได้เนี่ยเราได้เคสอย่างนี้อีกมาเราช่วยไปประมาณสามสิบกว่าสี่สิบเคส ทางหน่วยงานของไทยรัฐ เอง
ถ้ารับมา ก็ส่งมาที่หน้าห้องผมได้เลยก็คือพัดขั้นตอนหนึ่งห้าศูนย์หกมาเลย
นี่นะคะก็ถือว่าเป็นการช่วยเหลือนะคะประสานงานซึ่งกันและกันแบบนี้ค่ะ
แต่ว่ายังมีอีกช่องทางนะคะถ้าหากว่าใครไม่ได้ติดต่อผ่านทางทีมงานของเรา
ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานบอกว่ามีสายด่วนนะคะ
หนึ่งห้าศูนย์หก กดหก เป็นสายด่วนของผู้ประกันตนนะคะ
ก็สามารถติดต่อขอความช่วยเหลือได้นะคะจะมีเจ้าหน้าที่รับเรื่องเอาไว้
ให้ข้อมูลง่ายเลยแค่ชื่อนามสกุลเลขบัตรประจำตัวประชาชน
แล้วก็ที่อยู่ และบอกสถานะของผู้ประกันตนว่าเป็นผู้ประกันตนมาตราสามสิบสาม
สามสิบเก้า หรือ สี่สิบ เนี่ยค่ะก็จะมีการดำเนินการประสานงานให้ต่อเนื่องนะคะ
แล้วก็ตอนนี้มีคู่สายของทางกระทรวงแรงงานเนี่ยหนึ่งห้าศูนย์หก
สิบคู่สายแปดโมงถึงห้าโมงเย็นนะคะแปดโมงเช้าถึงห้าโมงเย็น
ก็จะประสานคอยให้ความช่วยเหลือคือท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานบอกว่า
คือถ้าเกิดติดต่อไปตามหมายเลขนี้เนี่ยนะครับ
จะรู้ผลว่าได้รับความช่วยเหลือเนี่ยภายในหกชั่วโมงเลยนะคะ อืม
แต่หนึ่งห้าศูนย์หกนะวันนี้เปิดประมาณสักห้าหกวันเนี่ย เรารับสายประมาณ สามพัน กว่าสายแล้วนะฮะ
แต่ส่วนมากเป็นเรื่องถามเรื่องการชดเชย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ถามในเรื่องของสถานที่ตรวจ
ถามเรื่องอื่นๆเกี่ยวกับเรื่องเกี่ยวโควิดเกี่ยวกับประกันสังคมแต่เรื่องหาเตียงรักษาเนี่ย
ที่ไปตรวจแล็บเอกชนเนี่ยเราช่วยไปห้าหกสิบเคสแล้วครับ
เราใช้เราเคลียร์วันต่อวัน คุณผู้ชมคะส่วนความคืบหน้าในการตรวจคัดกรองโควิด สิบเก้า เชิงรุก
เพื่อผู้ประกันตนนะคะภาพรวมตอนนี้ตรวจไปแล้วทั้งหมดกว่า สามหมื่นสองพัน คนนะคะ
ในจำนวนนี้ตรวจพบว่าเป็นบวกก็คือติดโควิด สิบเก้า ประมาณ หกร้อย กว่าคน ก็ได้มีการประสานหาโรงพยาบาลในกลุ่มผู้ประกันสังคมให้ดูแลนะคะ
ศูนย์ตรวจที่สนามไทยญี่ปุ่นดินแดงกรุงเทพจะเปิดไปจนถึงสามสิบเมษายนนะคะ
แล้วก็จะปิดศูนย์ชั่วคราว แล้วก็จะเปิดให้บริการตรวจคัดกรองอีกที
วันที่ห้าถึงสิบเอ็ดพฤษภาคมนี้หลังจากนั้นจะมีการประเมินสถานการณ์กันอีกรอบหนึ่งค่ะ
ครับซึ่งก็นี่คือความร่วมมือกันนะคะที่เราทีมข่าวไทยรัฐนิวส์โชว์
ได้รับความร่วมมือจากทางกระทรวงแรงงานด้วยนะคะในส่วนของเพจของไทยรัฐนิวส์โชว์เนี่ยค่ะ
ที่คุณผู้ชมสามารถสแกน คิว อาร์ Code หน้าจอได้เลยหรือว่าเข้าไปในเพจ Facebook
ไทยรัฐนิวส์โชว์เนี่ยนะคะมีผู้ป่วยที่ขอรับความช่วยเหลือติดต่อเข้ามา
หนึ่งร้อยสองรายนะคะทีมข่าวของเราเป็นสื่อกลางในการประสาน
เพื่อให้ทุกท่านได้รับความช่วยเหลืออย่างทั่วถึงเนี่ยค่ะตอนนี้เราช่วยเหลือไปได้แล้วประมาณห้าสิบหกราย
และเรายังทำหน้าที่อย่างต่อเนื่องนะคะคุณผู้ชมสามารถส่งเรื่องมาได้ตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงค่ะ
เราก็เป็นส่วนหนึ่งในการประสานแล้วก็แจ้งเรื่องราวจะย้ำเพิ่มเติมหรือว่าส่งต่อนะครับ ใช่ค่ะ
พี่ที่ทำงานกันอีกหลายหน่วยงาน ทั้งผู้ที่มารับหรือว่าคุณหมอเจ้าหน้าที่พยาบาลที่ไปช่วยเหลืออยู่ที่โรงพยาบาลก็โอ้โหเหนื่อยกันทุกคน